ศพผู้หญิงอายุเจ็ดสิบหกปีที่จังหวัดเชียงใหม่

เผาศพยังไม่ทันไหม้เลยค่ะ
ปรากฏว่าลูกเขยถูกญาติญาติสิบคนรุมสกรรมเท้ามือมาเต็มเลยนะคะ

จุดเกิดเหตุชี้พิกัดกันก่อนเลยนะคะ
เกิดขึ้นภายในสุสานหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เบื้องต้นหลังจากที่เกิดเหตุ
เอาความคืบหน้าก่อนตำรวจสายตรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
ก็มีทั้งคู่กรณีสองฝ่ายเป็นเครือญาติกันนี่แหละค่ะ
แต่ตอนตำรวจไปถึงแยกย้ายแล้ว
ทิ้งร่องลอยก็คือเลือดให้ดูต่างหน้าแบบนี้
ทีนี้ตำรวจก็เลยสอบถามสับปะเหลอในวัด
สอบถามนายมานิดธรรมเสน

ก่อนเกิดเหตุทางญาติเนี่ย

มาทำพิธีชาปนกิจศพ
แล้วก็ช่วงที่มีการนำศพขึ้นเตาเผาบนเมนเนี่ยนะก็มีกลุ่มญาติไปรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งก็น่าจะเป็นญาติ
ถ้าไม่ดีแล้วตัดสินใจโทรแจ้งความกับตำรวจเลยค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่โรงพักษ์สพเมืองเชียงใหม่
ไปสอบถามคนที่บาดเจ็บคนนี้นะคะคุณผู้ชม
ชื่อว่านายพัทรพลกุลปะวรวัฒน์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
หัวแตกใบหน้าก็เป็นรอยเนี่ยนะคะ
หูขวาฉีกขาดเลือดอาบแก้ม

เราต้องยอมสีกันแบบนี้เพราะว่าโอ้โหเลือดเต็มอะค่ะ โอ้โห
นายพัทรพลเล่าบอกว่าได้เคลื่อนศพแม่ยาย
อายุเจ็ดสิบหกปีไปทำพิธีชาปนกิจศพ
หลังจากที่แม่ยายเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ
ก่อนเกิดเหตุบรรดาแขกเรือก็ต่างมาที่วัดมาร่วมไว้อาลัย
หลังจากนั้นก็ทยอยกลับกันหมดแล้วนะคะ
จู่ทางฝั่งลูกหลานของแม่ยายกับพวกนับแล้วก็ประมาณสิบคน

เข้ามาต่อว่าเพราะเข้าใจผิดว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือนายพัทรพลเนี่ย
เป็นคนทำให้แม่ยายตาย
จากนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะวิ่งเข้ามาเลย
รุมทำร้ายตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ
เขายืนยันเลยนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตำรวจได้มีการสอบปากคำเบื้องต้นแล้ว
แล้วก็มีการส่งตัวนายพัทรพลคนบาดเจ็บ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนดอกก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกกลุ่มผู้ชายที่ไปรุมทำร้ายนายพัทรพล
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ